ไปรออยู่ที่หน้าร้านแล้วล่ะค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาสืบสาวเรื่องราวไปพร้อมกันเลย
สวัสดีครับพี่หญิงครับพี่หญิงเจ้าของร้านคาเฟ่ลาเมซองนะครับผม
คาเฟ่ลาเมซองนี่ขายอาหารอะไรครับ

เวียดนามตอนใต้นี่มันแตกต่างกับเวียดนามตอนอื่นยังไงครับ
ทางตอนใต้รสชาติจะเข้มข้นนะคะ

ที่ทำของเรามั่นใจแม่ครัวเราเวียดนามแท้เลย

ก็คืออาหารโฮจิมินอาหารเวียดนามตอนใต้เนี่ย

และสำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้นะครับ

งั้นเราจะมาสืบสาวราวเส้นในเรื่องของ
ขนมจีนหมูย่างกันดีกว่า
เวียดนามขนมจีนหมูย่างเขาเรียกว่า

ค่ะเชิญค่ะ โอ้โห
ชื่อเมนูนี้เนี่ยเขาเรียกยากจริงเลยนะคะ

สั่งชื่อไทยว่าขนมจีนหมูย่าง

ซึ่งตามเรื่องราวที่เราได้สืบค้นตามคำบอกเล่ามานั้น
ทราบว่าบุ้นถิดเนื้องหรือขนมจีนหมูย่าง
เป็นอีกหนึ่งเมนูเส้นพื้นเมืองที่นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลาย
ในทั่วทุกภาคของประเทศเวียดนามเลยก็ว่าได้
แต่ชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันไปตามภาษาถิ่น
โดยเมนูนี้นะคะจะประกอบไปด้วยเส้นขนมจีนหมูย่างแหนมเนืองป่อเปี๊ยะทอด
น้ำจิ้มรสเค็มหวานที่มีมะละกอดองกับแครอทดอง
และผักสีเขียวหลากหลายชนิดเช่นผักกาดหอมผักชีถั่วงอกและผักบุ้งฝอยค่ะ
หรือใช้ผักในท้องถิ่นซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยเขาจะรับประทานขนมจีนหมูย่างกันทุกมื้อ
เพราะเป็นเมนูเส้นที่หาทานง่ายอยู่ท้องและรสชาติถูกปากนั่นเอง
เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่หญิงครับ
ค่ะ อ๋อจะแนะนำค่ะเป็นแม่ครัวแม่ครัวมือเอกของเรานะคะ ผู้หญิงคนข้าง
ครับผม แม่ครัวเวียดนามมาจากโฮจิมินห์นะคะ ฝีมือดีมากเลยค่ะ ลูกค้าติดใจค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย มาจากโฮจิมินเลยมาอยู่กี่ปีแล้วครับ ไม่ค่ะ
อายุสิบปีแล้วค่ะ ค่ะ สิบปีแล้วเหรอ อ่ามาดูส่วนผสมของเมนูในวันนี้ก็คือ
ขนมจีนหมูย่างแบบเวียดนามหรือชื่อภาษาเวียดนามว่า บุ้งถัดเนื้องค่ะ
เห็นไหม Bún thịt nướng. ว่า บุ้งถัดเนื้อมาดูส่วนผสมเรามีอะไรบ้างนะครับ
แน่นอนขนมจีนอันนี้คาดไม่ได้เลยขนมจีนนี่เราเป็นใช้ขนมจีนสดหรือขนมจีนหมักครับค่ะ
อันนี้แป้งสดใช่ไหมคะน้องไม้ นี่หอม ใช่ค่ะแป้งสดค่ะ หอมเจียว หันฟรี เอิร์กบัม นี่อะไร หอมเจียวภาษาเวียดนามเรียกว่า เอิร์กบา
พริกนะฮะนี่ หั่นเจียว ค่ะ ก็คือต้นหอม เอามาซอยใส่อยู่ในน้ำมัน อ่า ค่ะ
อันนี้ ไก่เยื่อดอง ก็คืออ่าหัวไชเท้า กับแครอท เอามาซอย ใช่ แครอท
ก็มาเป็นเส้นแล้วก็มาดองนะฮะผมถั่วนะฮะนี่อะไร ยาถั่วงอกคือยา ยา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
พาผักที่กินด้วยกันก็คือ กับ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของขนมจีน หมู ย่าง หรือภาษาเวียดนาม เรียกว่า อ่าโอเคงั้นเราเดี๋ยวทำให้ทานหน่อยแล้วกันนะ เอาแบบเหมือนทานที่เวียดนามเลยนะงั้น เดี๋ยวไปรผักกาดหอม สะระแหน่ หมู ย่าง เวียดนาม บุ้มขึดเนื้อง ค่ะ ค่ะ อข้าง นอกนะจ๊ะ โอเค

นะฮะ ของเวียดนามนะคะแล้วก็จับมาคลุกเคล้าด้วยกันนะคะ
แต่ว่าจะแนะนำหน่อยนะคะเผื่อต้องการทานให้อร่อย
ควรจะทานปอเปี๊ยะทอดก่อนพร้อมกับขนมจีน
เพราะว่ามันจะได้ความกรอบมันยังอยู่

ใช่ค่ะแล้วมันจะนิ่มไปนะคะ
ค่ะรสชาติเป็นไงคะไส้เส้ยประ

ใช่ค่ะฝรั่งมาเขามาทานที่นี่นะคะบางไม่ได้พูดไม่ได้โม้เลยนะคะ
บางทีมีรถตู้พวกทัวร์มาลงพวกทัวร์เวียดนามเขาก็มาแวะทานที่เรา อื

เวียดนามแท้ ต่อไปต้อง ใช่ค่ะ
ไม่หมดค่ะหมูย่างต่อค่ะ อ๋อหมูย่างนี่หมูย่าง

แล้วก็มีน้ำสลัดเป็นน้ำจิ้มเวียดนามที่เป็นน้ำจิ้มยอดนิยมอยู่แล้วตัวนี้
น้ำจิ้มเราต้องเข้มข้นและอร่อยถูกไหมคะ

ที่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย

น้ำจิ้มตัวเดียวนะคะอาจจะทานได้กับหลากหลายเมนู
โดยส่วนผสมก็มีหัวชัยเท้าและแครอทซอย
น้ำตาลลงไปคลุกเคล้าจนทั่วแล้วล้างออก
ก่อนนำไปแช่น้ำทิ้งไว้สี่ชั่วโมง
เพื่อให้ได้หัวชัยเท้าและแครอทที่มีรสชาติหวาน

ตัวน้ำจิ้มก็ใช้เพียงน้ำสะอาดน้ำส้มน้ำตาและน้ำปลา

แล้วก็ใส่หัวใช้เท้าแครอทหมักไว้
เวลาจะเสิร์ฟเนี่ยก็เติมพริกขี้หนูเข้าไปหน่อย
เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเวียดนามแท้
ไปทานให้อร่อยกันแล้วล่ะค่ะ
เรามาพูดคุยในเรื่องของที่มาที่ไปของร้านดีกว่านะ

ก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนไทยมีทั้งก็

เวียดนามเหรอคะก็ไม่ได้มาฟังเขาพูดนะคะ

ว่าอาหารของเราเนี่ยรสชาติดี

ของเรามีเฝอค่ะ เฝอเราก็อร่อยนะคะ

มาเป็น สามสี่ ชั่วโมงเขาก็จะได้

ก็มีกุ้งพันอ้อยเราก็อร่อย

ก็จะเป็นอาหารเวียดนามที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ทางร้านก็มีเสิร์ฟในทุกเมนู
อยากจะมาที่ร้าน

เรามี location จะมีใน Facebook

ต้องอยู่ระยะระยะทางด้วยค่ะ

เพราะมันคุณภาพรสชาติอาหารเรายังมันอร่อยกว่า

ค่ะ

อ่าอ่ายังไม่เมื่อยก็ตามไปลูก ได้

ใส่มาใส่มาทำไมไม่ซื้อล่ะครับเชฟให้ผมมาโขกนี่มันเหนื่อยนะเนี่ย

รู้ว่าเส้น พาสต้า ต่างๆควรจะต้มประมาณเจ็ดนาที วันนี้ใช้ เส้นสปาเกตตี้

ครับผม เราต้องผัด ผัดพริก แกงเขาก่อนแป๊บนึงนะครับ น้ำมันมะกอกนะ
คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าแกงเผ็ดเนี่ยเขาจะไปแกง
พะแนงเนี่ยเขาก็จะแบบว่าน้ำคลุกคลิกแล้วก็
เขาจะมีเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องเทศ

ขั้นตอนต่อไปเราใส่นมข้นจืดเลยครับ

คาเนชั่นเข้มข้นหอมมัน

อ่าอ่า

และยังดีกว่าตรงที่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับผม

ปรุงรสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็รสเค็มด้วยน้ำปลาครับ

แล้วนะครับใส่เส้นลงมาเลยครับผมพี่น็อต
ให้เส้นเนี่ยแบบเขาแบบดูด ดูดซึมตัว ซึม เข้าไป

พริกเนี่ยถ้าโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะเผ็ดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งจะมีความหอม
เรียบร้อยแล้วสปาเกตตี้พะแนงหมู

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมได้วัตถุดิบดีด้วย

นั่นคือนมข้นจืดคาเนชั่นนั่นเองครับผม
สปาเกตตี้จานนี้เนี่ยถึงได้มีกลิ่นหอม
แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมแบบนี้แหละครับผม

ง่ายๆ อย่างที่ได้เห็นกันไปเมื่อกี้เนาะ
เมนูวันนี้นะถือว่าอร่อยมากเราแบ่งกันทานแล้วกัน